สวยสุรินทร์พิธีกรรมนี้ชื่อว่ารำผีฟ้าค่ะ
โอ้โห มันเหมือนกับในเพลงเลยนะ ผีฟ้าเอ่ยพวกเราเต้นลำ คือ เต้นกันใหญ่เลย
เต้นจริงอะ เออโยกย้ายกันอุ้ยดูสิคะคือแต่ละคนนี่คือแบบว่าจัดเต็มจริงแล้วก็ดูท่าดูทางเขาแปลกทั้งนั้นเลยนะ
คือคุณผู้ชมค่ะนี่คือพิธีการรำผีฟ้าค่ะ
จัดขึ้นที่บ้านน้อยหมู่เจ็ดตำบลตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์
เป็นพิธีกรรมของชาวกุยนะคะ
ซึ่งบางทีเขาจะเรียกว่าพิธีแก่หมอ
เป็นพิธีที่มีมาแต่โบราณช้านานมาแล้วค่ะ
เขาจะจัดขึ้นเพื่อเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษให้มาเข้าร่างนะคะ
โดยคนที่ถูกทรงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือกจากดวงวิญญาณบรรพบุรุษ

อยู่ที่ดวงวิญญาณจะเลือกว่าจะลงใครจะเข้าใคร
เขาทำพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อสะดอกเคราะห์ให้กับคนที่เจ็บป่วย

เขาก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะผี
เขาก็เลยจะต้องมีการทำพิธีขึ้นมา
ให้เรื่องร้ายนี่กลายเป็นดี
โดยใช้การรำนี่แหละเป็นการสื่อสารกับดวงวิญญาณ
แล้วก็ต้องมีเครื่องดนตรีตีประกอบด้วยนะคะ

ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของชาวสวย
หรือชาวกุยในพื้นที่อีสานใต้

บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าบางคนอาจจะดูแล้ว

ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะขอบคุณติ๊กต๊อกของท่านนี้ด้วย
คุณประวีพัฒน์นำมาให้เราได้ดูกันเป็นความรู้ด้วยนะคะ